แชร์คลิปว่าคุณแม่คนหนึ่งโพสต์คลิปแล้วก็ภาพ
ของผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์

โดยระบุเหตุผลบอกว่าผู้ชายคนนี้

และลูกสาวของคุณแม่ไม่เล่นด้วย
ผู้ชายคนนี้ก็เลยใช้วิธีก่อกวนครับ
ตามไปที่ทำงานทั้งขี่รถประกบ
ตอนนี้คุณแม่กลัวว่าลูกสาวจะได้รับอันตราย

ไปแจ้งความกับตำรวจไว้
แต่ตำรวจพูดแบบนี้บอกว่า

คุณสืบสกุลนี่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเป็นหลักฐาน
นี่คือแปลว่าเขามาถึงหน้าบ้านแล้วนะ

แล้วก็มีการปลาสิ่งของเข้ามาในบ้านนะครับ
เป็นภาพของชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาปลาใส่ของใส่ตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบคาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
คลิปนี้คุณแม่เจ้าของบ้านเป็นคนถ่าย
ระบุข้อความแฮชแท็ก

มีพ่อเป็นตำรวจเลยกลางใหญ่
ชอบลูกสาวเราแต่ลูกเรามีแฟนอยู่แล้ว
มาด่ามาหาเรื่องลูกสาวเราตลอด

ตำรวจบอกว่าเป็นคดีลอย

มันเจอลูกสาวเราที่ไหนจะคอยต่อว่า

เพราะตำรวจบอกว่ารอให้เขาทำอะไรเราก่อน

อยากทราบว่าทำขนาดนี้หลายครั้งแล้ว
ยังคิดว่าไม่ทำอะไรอีกหรือคะ
ไม่เข้าใจจริงอันตรายมากนะครับ
บอกว่าลูกสาวถูกชายคนนี้ตามก่อกวนถึงที่ทำงาน
รวมถึงช่วงขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
บางครั้งช่วงตีห้าก็จะมาขี่รถดักรอหน้าบ้านแล้ว
ทำให้ลูกสาวหวาดกลัวอย่างมากไม่กล้าออกไปไหนแล้ว
คลิปที่ถ่ายไว้เป็นแค่บางส่วน

เพราะบางครั้งถ่ายไม่ทัน
ฟังเสียงคุณแม่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังกันนะครับ
ก็มันคอยมาดักมาอะไร ตลอดบอกอย่าเข้าใจผิดนี่แฟน ดักนะคะ แล้วก็คอยมาละลาน แล้วหนักสุด
เที่ยงคืนเมื่อเช้ามาตีห้า
มันก็เลยด่าทอและขู่ฆ่าไป มันก็ขี่รถหนีไปอีก
เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
นอกจากวิพากษ์วิจารณ์ผู้ชายคนนั้นแล้ว
พากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะครับ
ทางตำรวจภูทรหัวหินติดต่อกลับมาหาคุณแม่ผู้โพสต์คลิปแล้วนะ
แล้วก็แจ้งว่าสามารถจับตัวคนที่ก่อกวนได้แล้ว
คุณแม่ก็เลยไปที่สถานีตำรวจ

ผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ค่อยดี
ขณะเดียวกันตำรวจตรวจหาสารเสพติด

ตำรวจยังไม่ให้คุณแม่มาเจอกับผู้ชายคนนี้
เนื่องจากผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในอาการโวยวายอยู่

ล่าสุดตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลดังกล่าว
ไม่ใช่บุตรหรือญาติของข้าราชการตำรวจสภ.หัวหินและเจ้าพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพราะก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่าโพสต์ไว้แล้วบอกว่าเป็นลูกตำรวจเนี่ยใหญ่หรือไงอะไร
ก็ต้องตรวจสอบต่อไปป้องกันอันตรายให้กับประชาชนนะครับ